คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่ชนบุรีค่ะมีทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและทหารเนี่ยเขาก็ร่วมกันไปจับบ่อนการพนันเป็นลักษณะของเล่นไพ่แหละแล้วก็มีคนแจ้งว่าเล่นกันบ่อยแล้วก็ชาวบ้านเขาก็เห็นอ่ะคนเข้าไปเล่นการพนันกันเยอะแยะก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้าไปจับอ่ะนะคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะพันธ
ว่าเป็นเจ้าของบ้านเจ้าหน้าที่ยึดไพ่ไปหนึ่งสำรับเงินสดของกลาง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท
จากการตรวจสอบเนี่ยบ้านหลังนี้เคยถูกจับข้อหาลักลอบเล่นการพนันมาแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่เข็ดยังเล่นไพ่กันอยู่นะคะ
ทั้งหมดก็ต้องถูกควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เสม็ดดำเนินคดีต่อไปค่ะ